คุณผู้ชมคะดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเป็นการเตือนภัยพริตตี้ที่รับงาน
ปรากฏว่ามีคนร้ายเขาอ้างตัวว่าตัวเขาเป็นโมเดลลิ่ง
ก็ติดต่องานเอานัดให้มาเจอกันพอมาเจอกันปรากฏว่าเอามีดมาจี้ค่ะ
แล้วก็บังคับให้เสพยาข่มขืนด้วยถ่ายคลิปเก็บเอาไว้แบล็คเมลอีกเนี่ยนะคะ
ก็ทำให้เหยื่อหลายรายเขาไม่กล้าแจ้งความเอาผิด
แต่ว่ากลุ่มนี้เนี่ยเขาออกมาแจ้งความนะเรื่องนี้ค่ะ
นางสาวฟ้าเราขอใช้นามสมมุตินะคะคุณผู้ชมอายุ ยี่สิบสอง ปี
เป็นนักศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งก็ไปแจ้งความเลย
กับตำรวจสนบางขุนเทียนแจ้งเอาไว้ตั้งแต่สองพฤษภาที่ผ่านมา
เธอเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าถูกคนร้ายที่อ้างตัวว่าเป็นโมเดลลิ่ง
บอกชื่อเลยนะชื่อนายเด่นภูมิอายุสามสิบเก้าปีเป็นคนนนทบุรีเนี่ย
ใช้ไลน์เป็นรูปผู้หญิงเอารูปผู้หญิงเป็นโปรไฟล์เลย
แล้วก็อ้างตัวว่าเป็นโมเดลลิ่งโทรผ่านไลน์มามีการดัดเสียงด้วยให้เป็นสาวสอง
แล้วก็ว่าจ้างว่าจ้างตัวของนางสาวฟ้าเนี่ยนะให้ไปชงเหล้าให้ที่ห้องเช่า
แถวกัลประพฤกษ์ที่ภาษีเจริญให้ไปช่วงวันค่ำวันที่หนึ่งพฤษภา
แล้วบอกแบบนี้ว่าลูกค้าเนี่ยนะเป็นผู้ชายเขาสุภาพเขาทิปหนักด้วย
แล้วไม่ได้ไปคนเดียวไม่ต้องกลัวหรอกในงานก็มีพริตตี้อยู่อีกสองคน
ทีนี้ค่ะ ตัวนางสาวฟ้าเนี่ยก็เลยตัดสินใจรับงาน
เลยนั่งแท็กซี่ไปไปที่ห้องเช่าแถวกันละประพฤกษ์ที่ภาษีเจริญ
ตามที่มีการนัดหมายว่าจ้างกันทีนี้พอไปถึงเนี่ยค่ะ
เจอนายเด่นภูมิเนี่ยนะแต่งตัวดีเลย
ใส่รองเท้าใส่กระเป๋าแบรนด์เนมลงมารับที่หน้าห้องหน้าอาคาร
เธอก็ขึ้นลิฟต์ไปกับนายเด่นภูมิจนถึงที่ห้อง
พอเข้าไปถึงที่ห้องตัวนางสาวฟ้าก็คิดว่า

เปิดประตูไปปั๊บอ้าวห้องเปล่าห้องว่างไม่เห็นมีใครเลย
จังหวะนั้นนะคะนายเด่นภูมิเอามีดมา
มีดประมาณสักคืบนึงจี้นางสาวฟ้าอย่าเสียงดังนะ
แล้วก็ยึดโทรศัพท์มือถือบังคับให้นางสาวฟ้าเนี่ยเสพไอซ์
หลังจากนั้นนายเด่นภูมิก็ข่มขืนแล้วก็เอามือถือถ่ายคลิปแบ็คเมลเอาไว้ด้วย
พอเช้าวันที่สองพฤษภาค่ะหลังจากที่นายเด่นภูมิเนี่ยหลับ
เพราะว่าเขาก็เสพยามาทั้งคืนนะ
ตัวนางสาวฟ้าหยิบโทรศัพท์มา
แล้วก็เอาบัตรประชาชนของนายเด่นภูมิมาด้วย

มาขอความช่วยเหลือกับรอปภให้รอปภช่วยพาแจ้งความ
ทีนี้ พอไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลศิริราชเนี่ยนะคะ
ก็ไปตรวจเอาไว้เป็นหลักฐานว่าเธอถูกข่มขืน
วันรุ่งขึ้นเธอก็ไปให้ปากคำพาเพื่อนพริตตี้
ที่เคยโดนแบบนี้โดนนายเด่นภูมิล่อลวงไป
ก็มีเพื่อนพริตตี้มาแจ้งความด้วยกันอีกหนึ่งคน
แล้วเมื่อวานเนี่ยมีผู้เสียหายอีกคนนึงค่ะ
คือนางสาวน้ำนามสมมุติเหมือนกันนะคะ
ก็ไปพบตำรวจสนบวรมงคล
เธอเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าวันที่แปดเมษายน
เด่นภูมิติดต่อมาให้เธอไปรับงานเอ็น
ค่าตัวก็ประมาณสามสี่พันเลยนะ
แล้วก็ทำงานไม่นานประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง
บอกกับเธอบอกว่าไม่ต้องกลัวหรอก
ลูกค้าที่ไปเจอเนี่ยเขานิสัยดีแล้วมีเด็กเอ็นคนอื่นอยู่ด้วย เนี่ย ครับ
พูดเหมือนกันเลย นางสาวน้ำที่โดนหลอกเนี่ย
เหมือนกันกับที่นางสาวฟ้าโดนหลอกเลยนะคะ

ใช่ค่ะทีนี้พอนางสาวน้ำตัดสินใจตกลง
ตกลงราคากันได้ก็มีคนโทรมานะ

นัดให้ไปเจอที่โรงแรมม่านรูดแถวจรรย์สนิทวงศ์
ทีนี้ตอนที่นางสาวน้ำได้ยินเสียงปลายสายเป็นผู้หญิงเนี่ย
ก็เริ่มอุ่นใจแล้วว่าอ๋ออย่างน้อยนะ
มีผู้หญิงคงไม่ได้ไปคนเดียวหรอก
แต่พอไปถึงที่ห้องเนี่ยคุณผู้ชม

นุ่งกระโจมอกอาการเหม่อลอยแล้วก็มีรอย

ทีนี้ตัวนางสาวน้ำเข้ามาในห้องปั๊บ
เด่นภูมิก็ใช้โซฟาเนี่ยดันปิดประตูห้องขวางเอาไว้เลย
เอามีดมาจี้คออีกแล้วก็ขู่ด้วย
คราวนี้ก็ขู่มึงมึงกูกูเลยนะว่าต้องทำตามที่สั่งเท่านั้น

แล้วก็บังคับให้นางสาวน้ำถอดเสื้อผ้า
บังคับให้เสพไอซ์แล้วก็ข่มขืน
ไม่พอค่ะยังบังคับให้โอนเงินให้อีก สองพันห้าร้อย บาท
แล้วเงินที่นางสาวน้ำเอามาเนี่ยนะก็โดนยึดไปด้วย
นางสาวน้ำบอกว่าโอ้โหกลัวมากเลย
ไม่กล้าแจ้งความเพราะว่าโดนขู่เอาไว้เยอะเลย

หลายคนก็โดนแบบเธอบางคนหนักนะ
บอกว่าโอ้โหคุณผู้ชม บอกว่าถูกด้วยความเคารพค่ะ
ด้ามมีดเสียบอวัยวะเพศ

ตัดสินใจแจ้งความจะเอาผิดนายเด่นภูมิ
เพราะว่าไม่อยากให้ไปทำแบบนี้กับใครอีก
ทีนี้ตำรวจก็เลยตรวจสอบประวัติเลยค่ะ
ผู้ชายคนนี้นายเด่นภูมิวัฒนชดพินโยอายุสามสิบเก้าปีเนี่ย

กรณีเป็นแมวมองมองหานักแสดงแล้วก็หลอกเหยื่อให้ถอดเสื้อผ้า
ถ่ายวีดีโอแบล็คเมลเอามาขู่ขอมีเพศสัมพันธ์
เคยเป็นข่าวเฉาตอนปีหกหนึ่งได้รับโทษด้วย
พอพ้นโทษเสร็จแล้วปั๊บกลับมาก่อคดีอีก
นี่ปีหกสี่ลักษณะคล้ายกันเลยค่ะ
ทีนี้ตอนนี้คดีของนายเด่นภูมิเนี่ยนะมีผู้เสียหายเข้าแจ้งความสองโรงพักแล้ว
มีสนบางขุนเทียนสนบวรมงคล
แล้วล่าสุดเนี่ยเกิดขึ้นที่สนบังขุนเทียน
ดังนั้นเจ้าหน้าที่ก็ขออนุมัติศาลออกหมายจับนายเด่นภูมิแล้วนะคะ
ข้อหาข่มขืนกระทำชำราวแล้วก็ข่มขืนใจผู้อื่น
นี่จำได้เลยปีหกหนึ่งเราก็อ่านข่าวนี้ไป
แล้วเนี่ยดูสิมาก่อเหตุแบบนี้อีกนะคะ